สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
สถานการณ์ฝนณวันนี้ยังไม่คงที่ถือว่าน้อยกว่าเกณฑ์
และน่ากังวลว่าภัยแรงจะเกิดขึ้นได้ทุกภาคค่ะ
วันนี้ฝนเน้นตกหนักในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสาน
ส่วนภาคอื่นมีฝนบ้างนะคะแต่ไม่มากเท่าที่ควร
ซึ่งปกติแล้วช่วงนี้ฝนจะค่อนข้างชุกจนบางพื้นที่ในภาคเหนือเริ่มมีน้ำท่วม
แต่ถ้านับจนถึงตอนนี้ยังไม่มีเกิดขึ้นเลยค่ะ
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนทั่วไทยอยู่ที่ร้อยละยี่สิบถึงแปดสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลอ่าวไทยและอันดามันตอนบน
จุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
เรือเล็กควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
ฝนต่อเนื่องแบบนี้ทำให้อากาศไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ
อุณหภูมิเฉลี่ยทั่วไทยอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
กรุงเทพมหานครมีโอกาสเกิดฝนที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่
เน้นตกตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ
แต่ว่าจุดที่ไม่มีฝนอากาศจะร้อนอบอ้าวมากเลยค่ะ
ปีนี้น้ำเพื่ออุปโภคและทำการเกษตรราคาค่อนข้างสูงนะคะ

เพราะว่าภัยแรงปีนี้มาเร็วและจะอยู่นานค่ะ